ช่วงนี้หลายคนรอคอยกันแน่นอนนะคะ
เพราะว่าหมอไก่พพาธินีมาพบกับคุณผู้ชม
พร้อมกับเรื่องที่หลายคนลุ้นกันมากเลย

เพราะว่าวันนี้หมอไก่จะมาพูดถึง
ราศีที่มีเกณฑ์บุญหล่นทับไปเลยค่ะต้อนรับหมอไก่
เราต้องรับหมอไก่ไว้จ้ะสวัสดีค่ะ

พรุ่งนี้ นะวันที่ สิบหก นะคะ อ่าหลายคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะ จริงค่ะจริงค่ะ
จะเสี่ยงดวงดีไหมหรือว่าไม่เสี่ยงดวงดี
ควรจะแบบมาดูดวงกันดีกว่า อ่านะคะเช็คดวงก่อนว่า เอ๊ะคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภมากน้อยแค่ไหน เป็นการ ลดความเสี่ยงไป อ่านะคะเอาราศีแรกก่อนนะคะที่ดวงการเงินเนี่ยโดดเด่นมาก นะคะก็คือชาวราศีตุล เช็คดวงกันหน่อยดีไหม ค่ะ ครับ อ๋อได้ค่ะ ค่ะอืม
ชาวราศีตุลนะคะเรียกว่าการเงินดีมากๆเลยนะ คะ ค่ะ
ชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบจากทั้งความตั้งใจและความไม่ได้ตั้งใจ นะคะ อืม
ได้ลาบลอยได้ลาบโดยบังเอิญ
ใช่ค่ะได้ลาภแบบตั้งใจเนี่ยก็คือลาภจากการทำงานนะคะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนนะคะต้องใช้เวลามากถึงจะได้มาค่ะ
ในช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะมีงานเข้ามาเยอะ ก็เลยทำให้เงินเยอะนะคะหรือว่าอาจจะได้ผลตอบแทนจากการทำงานเพิ่มมากขึ้น
ได้โบนัสได้เงินพิเศษ อะไรพวกนี้นะ ซึ่งแบบดีมากๆเลยนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือโชคลาภจาก แบบความไม่ได้ตั้งใจ อ๋ อ ครับ ค่ะ

ก็คือแบบว่าเสี่ยงดวงนั่นแหละนะคะ การ เสี่ยงดวงการลงทุนระยะสั้นอะไรพวกเนี้ยมีโอกาสได้อ๋ออ๋อ แบบ

ใช่เลยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นโชคลาภแบบเล็กน้อยนะคะแต่ก็ทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยโอ้โหยิ้มได้ทั้งวันเลย
แน่นอนถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มได้มีความสุขได้ ครับ
ใช่เลยค่ะแต่ว่าจะมีเคล็ดลับอีกนิดนึงถ้าสมมติว่าจะไปเสี่ยงดวงเนี่ยนะคะชาวราศีตุลเนี่ยควรจะเสี่ยงดวงกับผู้หญิง

ผู้หญิงจะนำโชคนะคะเป็นผู้หญิงที่ลักษณะเนี่ยให้เขาแบบยิ้มหน่อย
หน้าตาแลดูใจดีใจดีหน่อย นี่แหละค่ะจะนำโชคมาให้คุณ
มีเคล็ดลับแบบนี้ด้วยสำหรับราศีตุลนะ ตั้งใจดูตั้งใจฟังให้ดีเลยบอก แล้วมีเคล็ดลับ อ๋อ อ้าว
เรียกได้ว่าผู้หญิงจะพาไปหาโชค

ถ้าคุณชนะโชคเลือดแต่ถ้าชาวราศีตุลอาจจะโชคดีแน่นอนนี่ผ่านไปแล้วสำหรับราศีตุลที่ดวงเนี่ยบุญหล่นทับแน่นอนในช่วงนี้

สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะเรียกว่าการเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมาก มากแบบกอไก่ล้านตัวเลย ใช่ค่ะ มากมากมากมากมากมากเลย

เป็นราศีที่น่าจับตามองมากเลยนะคะ

ใช่ค่ะเขาเรียกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ

ไปถึงในเรื่องของการลงทุนระยะยาวด้วย
สมมติว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยอยากจะลงทุนค้าขายทำธุ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดี
แต่ว่าขอให้ทำก่อนช่วงประมาณมีนาคมประมาณกลางเดือน ค่ะ
เพราะว่าดวงการเงินจะดีสุดถึงแค่ตอนนั้น

ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้เนี่ยอยากจะทำอะไรก็ลงมือทำเลยหรือว่า
ใช่ค่ะหรือว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้วางแผนก็วางแผนซะ
อืม อ่าใช่ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
แล้วยังมีเคล็ดลับด้วยใช่ไหมคะหมอไก่สำหรับราศีพิจิก
อ่าใช่ค่ะควรจะเสี่ยงดวงกับคนที่อายุน้อยกว่าเรา
อายุน้อยกว่าเรา ค่ะ เสี่ยงดวงกับคนอายุน้อยกว่า ใช่ ค่ะ
เพราะว่าคนอายุน้อยกว่าเนี่ยจะนำโชคลาภมา
งั้นถ้าจะไปซื้อลอตเตอรี่อันนี้สมมุตินะ
ไปซื้อลอตเตอรี่กับแผงใดแผงหนึ่ง
สมมุติบอกว่าอายุห้าสิบคุณชนะซื้อไหมซื้อ
เพราะว่า เพราะว่าคุณแก่กว่านั้นไหม
ตายแล้วอยู่กันมาถามอย่างนี้

ผมเนี่ยอายแต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย
ราศีนี้ต้องไปดูคนที่อายุน้อยกว่าถึงจะนำโชคมาให้เหรอ?
ใช่ค่ะเราอาจจะกะประมาณเราก็ได้

ตาได้ถ้าคุณไปซื้อคุณต้องตั้งใจดู นะคะคุณ
ราศีพิจิกผ่านไปเป็นเคล็ดลับเล็กน้อยสำหรับคนที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันแล้วกันนะ
แต่อีกหนึ่งราศีที่ดวงดีบุญหล่นทัพอีกหนึ่งราศีก็คือ
ชาวราศีมังกร มังกร
ชาวราศีมังกรนะคะเรียกว่าการเงินก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ
แต่ว่ามีโอกาสได้ลาบแบบพอหอมปากหอมคอ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรเนี่ยลงทุนแบบน้อยๆนะตามกำลังดวงเพราะว่าดวงเนี่ยไม่ได้ว่าได้เยอะ

แต่ว่าถ้าสมมติว่าลงทุนมากเกินไปเกินดวงเนี่ย

เพราะฉะนั้นเอานิดหน่อยก็พอพอขำ
เอาเล็กน้อยพอมันพลาดมาเนี่ยมันก็เป็นแผลเล็ก

แต่ถ้าลงทุนหนักพลาดมาแผลใหญ่

ยังไงก็ต้องใช้สติด้วยก็แล้วกันคุณผู้ชม
แต่ว่าราศีมังกรเองเนี่ยก็มีเคล็ดลับก่อนที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง

ควรจะไปเสี่ยงดวงในสถานที่เก่าๆ นะคะ เก่า เก่าอะค่ะ
เช่นวัดเก่าอย่างบางทีเราไปไหว้พระที่วัดเก่าเนี่ย

หรือว่าพวกตลาดเก่าสถานที่เก่าๆโบราณโบราณ

ลาดเก่าวัดเก่าร้านอาหารเก่า
ถ้าเสี่ยงกับแฟนเก่านี่ได้ไหมคะ?

เสี่ยงโดนโดนด่านี่แหละครับ

ไม่น่าจะจบด้วยดีแล้วครับเออเป็นสถานที่น่าจะดีกว่าครับ เป็นสถานที่ อันนี้ก็คือสามรา
ศีที่แหมมาแรงแซงโค้งเหลือเกินในช่วงนี้
มีเกณฑ์บุญหล่นทับหล่นใส่แต่ว่า อีกสองราศีที่อาจจะต้องห่างไกลจาก
แผงลอตเตอรี่ในช่วงนี้หน่อยก็มีมาเตือนเหมือนกัน

ชาวราศีธนูเนี่ยการเงินถือว่าดี
แต่ว่าการเงินเนี่ยเงินจะได้จากการทำงานการค้าขาย
เหน็ดเหนื่อยต้องใช้เวลาก่อนถึงจะได้นะคะ
ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงดวงในช่วงนี้อาจจะแบบว่าห่างไปนิดนึง

เอาเป็นว่าห่างกันสักพักห่างกันสักพักให้ใจหยุดพักให้ได้ใช้เวลา

คือจริงแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีเรื่องการเงิน
แต่ว่าอาจจะมาจากความมุ่งมั่นการทำงงทำงานการลงแรง
แต่ว่าเรื่องของลาบลอยฟลุกอาจจะต้องแบบใจเย็นนิดหนึ่งนะคะ
คิดเยอะรอบครอบกันหน่อยไม่ใช่แค่ราศีธนูเท่านั้นนะที่ต้องหากันสักพัก

ห่างกันสักพัก

ราศีของผมเองว่ายังไงครับหมอไก่ราศีนี้
ชาวราศีเมทุนนะคะช่วงที่ผ่านมาดวงดีมีโอกาสบุญหล่นทัพ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าต้องแบ่งโชคลาภให้คนอื่นเขาบ้างนะคะ

เห็นไหมล่ะอย่ากักเอาไว้คนเดียว นะคะ
บางคนเนี่ยแบบว่าพอถูกถูก รางวัลแล้วเนี่ยอยากจะเสี่ยงดวงต่อเรื่อย เออ
พอถูกงวดที่แล้วอะแล้วยัง ไงกักไงกักไว้ไม่บอกเพื่อน นะคะ อ่า ติดใจ
ติดใจงวดนี้จะเสี่ยงใหม่ได้ไหมคะหมอไก่
ช่วงนี้อาจจะห่างๆไปก่อนดีกว่า

ไม่ใช่ห่างจากรายการนี้ไป
ถ้าห่างจากรายการนี้ไปนี่คือโดน โดนปลดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ

บอกว่าให้ห่างจากการแบบว่าลงทุน
การเสี่ยงดวงอ่าใช่ค่ะ ระยะสั้นสักหน่อยนะ คะแบบนี้

ก็คือสองราศีได้แก่ราศีธนูและราศีเมทุน
ที่ช่วงนี้ต้องใจเย็นพักเผาลงบ้าง
ไม่ใช่ว่าถูกแล้วจะกักเอาไว้คนเดียวนะคะ

ผ่านไปนะคะเรื่องราวสำหรับราศีที่มีบุญหล่นทัพ
กับราศีที่ควรจะห่างไกลจากแผงลอตเตอรี่
แต่ว่ายังมีผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกับเรา

พร้อมกับเรื่องที่อยากจะถามหมอไก่มา

แต่รางวัลที่จะได้ไปหมอไก่ช่วยอธิบายหน่อยฮะ อ่านะคะ
ด้านหน้านะคะจะมีวัตถุมงคลสองชิ้นนะคะ
มาจากที่ชนบุรีเลยนะคะวัดสัตหีบหลวงพ่ออี
หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกิตติศั พท์ของหลวงพ่ออีท่านนะคะ ใช่ ค่ะ
จะเป็นสายออกแนวแบบเมตตามหานิยม
ค้าขายดีร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็คือจะมีเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็จะมีพระบูชาหน้ารถ

โชคดี แน่นอน เอาละ ผู้โชคดีในวันนี้เราไป
โชคดีในวันนี้ที่จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า
พร้อมกับตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ได้แก่
คุณตวงทองแซ่ชินค่ะ
เกิดวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ปีมะโรงนะคะ
สอบถามมาเรื่องของการงานโชคลาภและสุขภาพค่ะนะคะ

คือดวงงานทับดวงตัวเอง
คือทับตัวเองนี่ก็คือหมายถึงว่างานเยอะงานเยอะ
งานหนักงานจุกจิกนะคะในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบว่า
คือหาเวลาพักผ่อนแทบไม่ได้เลยต้อง ทำงานอยู่ตลอดเวลาอ๋อ ครับ
แล้วชีวิตต้องวุ่นวายอยู่กับคนหมู่มาก
อาจจะได้ทำงานร่วมกับคนกลุ่มใหม่ นะคะ เออ

สิ ยิ่งคนเยอะก็ยิ่งเรื่องเยอะถูกไหม
ใช่ค่ะในเรื่องของการประสานงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาจจะมีปัญหาในแบบความจุกจิกนิดหน่อย
แต่ว่าก็ผ่านไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแรงขนาดนั้น นะคะครับเออ
แต่ว่าคือดวงเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณตวงพรเนี่ย
อยากจะย้ายงานก็มีโอกาสได้ย้ายสมใจ ค่ะ

หรือว่าย้ายหน้าที่การงานคืองานมันจะไม่เหมือนเดิม
ใช่นอกจากงานหนักและงานยังไม่เหมือนเดิมอีกนะคะ ค่ะ

ยังไม่หมดนะ ต้องแต่ว่าทำงานไปยังไง
สักวันหนึ่งเรารวยจากการทำงานแน่นอน

ในเรื่องของโชคลาภนะคะขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลย

มีโอกาสได้โชคลาภแบบนิดหน่อยพอได้อยู่นะคะ
ช่วงนี้คือเสี่ยงดวงได้ ลงทุนได้อยู่ค่ะอืม
แต่อย่าเยอะนะยังไงซะก็ฝากกันเอาไว้

สุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกกระดูกเส้นเอ็น

แล้วอาจจะต้องระวังในเรื่องของโรคเกี่ยวกับสตรี

เช็คร่างกายกันให้ดีก็แล้วกันนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีแต่ว่าวันนี้เป็นผู้โชคดีแน่นอน

หมอไก่หมอไก่ พรุ่งนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมแนะนำนิด นึง ค่ะ เออ
พรุ่งนี้นะคะจะมีแบบว่าเคล็ดลับในเรื่องของการทำบุญ
หรือว่าการเสริมดวงให้เราได้โชคลาภแบบปัง

อ่าวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากนะ
ขอบคุณ นะครับหมอไก่ เดี๋ยว เจอกับหมอไก่ใน วันพรุ่งนี้กันต่อจ้า